และช่วงนี้ครับพาคุณผู้ชมไปติดตามมุมมองภาพรวมการลงทุนนะครับต้นสัปดาห์จับทิศทางการลงทุนพร้อมกันครับกับคุณชัยพรน้อมพิทักษ์เจริญ ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการสายงานค้าหลักทรัพย์ และคุณเสริมศักดิ์วงศ์สิทธิโชคนะครับผู้อำนวยการส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวงครับ

คุณเทเรซาเมย์เนี่ยก็บอกว่าเฮ้ย มานี่นะฉันเนี่ยต้องได้คะแนนนำเลย ใช่
จะได้เป็นฉันธรรมติเรื่องของ Brexit ได้อย่างแค่วคล่องว่องไว
อย่างนี้มันจะชะลอไปไหมอาจจะเป็นลักษณะ soft Brexit ไหมครับพี่
ต้องถูกต้องนะครับฉะนั้นเนี่ยการต่อรองเจรจาเนี่ยบางสิ่งบางอย่างเนี่ย
อาจจะเรียกว่าประนีประนอมมากขึ้น นะครับ อันนี้ก็อาจจะทำให้ในส่วนของตลาดเอง อืม
ครับ อาจจะลดความกังวลก็ได้นะ เพราะว่าที่ผ่านมาถ้าสมมุติว่าโอ้โห เออ
การเจรจาต่อรองและแบบอังกฤษเนี่ยจะออกจากกลุ่มประเทศเศรษฐกิจยุโรป
อืม ออกแบบสุดซอย แบบเอาแบบชึบฉับชึบฉับเลยเนี่ยเอออย่างนี้เนี่ย
อาจจะทำให้นักลงทุนในตลาดหุ้น ในตลาดตราสารหนี้เนี่ยอาจจะหวั่นไหวนะ ครับ
ว่าโอ้โหอาจจะมีอะไรที่มันชุบชับเร็ว ตอนนี้ก็ผมคิดว่า ครับสบายใจขึ้นมาหน่อย
ใช่ ก็ทำให้ทั้งตลาดในยุโรปนะในช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา
ก็ปรับตัวมาได้ค่อนข้างดีนะครับ รวมถึงฝั่งอเมริกาด้วยนะครับใช่ครับ
พวกไอทีเนี่ยโอ้โหเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาปรับตัวลงค่อนข้างเยอะ สามเปอร์เซ็นต์บางบริษัท
อันนี้มีผลยังไงกับการลงทุนบ้างไหมครับพี่นิด กลุ่มพวกนี้เองเนี่ยในช่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมาก็ต้องเรียกได้ว่าขึ้นมาอย่างร้อนแรง ก็ ใช่
ใช่ แล้วก็เป็นกลุ่มที่ผมคิดว่าจะมีมูลค่า ของทางด้านการตลาด เศรษฐกิจเนี่ยกับของอเมริกาเนี่ยมากขึ้นมากขึ้น ครับ อืม ครับ มากขึ้น
เพราะว่าไม่ได้ขายเฉพาะอเมริกานะโอ้โหพวกนี้ใช้กันทั่วโลกใช่ไหมพี่นิด
ใช้ทั่วโลกนะครับ ในบ้านเรามีใครบ้างนะครับที่ เล่นคอมพิวเตอร์แล้วไม่รู้จัก Facebook อืม
โอ้โห ไม่ น่ามี นะ นะ ใช่ ไหมน้อย ราย นะครับหรือว่าใครบ้างที่เล่นไม่ว่าจะเป็นมือถือ
หรือคอมพิวเตอร์บ้านเราแล้วบอกว่าไม่รู้จักตัว Google อันนี้น้อยมากจริง ไหม โอ้โห ไม่
คือรู้จักกันหมดนะ ใช้กันใช้กันเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ที่มีมือถือนะฮะ รู้จักกันหมด นะครับ ใช่
แต่สิ่งหนึ่งที่เราอาจจะต้อง ระมัดระวังนิดนึงนะ สำหรับตลาดทุนอเมริกาก็เพราะว่ายิ่ง ขึ้นยิ่งไปเนี่ย ครับ อืม
ครับ เออจะถึงดอยเหรอ เขาบอกยิ่งหนาวนะ เออ ยิ่งหนาวนะ เพราะว่าตลาดหุ้นอเมริกาปัจจุบันเนี่
ถือว่าซื้อขายด้วยมูลค่าที่ค่อนข้าง สูงไง แล้วก็การปรับตัวขึ้นที่มันไม่สอดคล้องกัน สูงนะ ค่อนข้างแพง
เขาบอกว่าลักษณะของการปรับตัวที่มันไม่สอดคล้องอย่างเงี้ย อาจจะตามมาด้วยการปรับตัวครั้งใหญ่ ของตลาด หุ้นในอเมริกาก็ได้นะ ครับ อื ม
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยเม็ดเงิน กระแสเงินเนี่ย ก็ออกจากตลาดทุนอเมริกาเรื่อยๆนะ ไหลออกนะครับ ครับ ไหลออกนะฮะ
ถ้าอย่างนั้นก็อาจจะต้องมีความระมัดระวังนิด นึงนะ ระมัดระวังนิดนึง
ตอนนี้เนี่ยก็มีแนวคิดของทางบ้านเราที่ฝั่งรัฐบาลเองก็จะ เริ่มมีแนวคิดว่า อืม
จะเก็บภาษีนะครับการทำธุรกรรมการซื้อขายออนไลน์
โดยเบื้องต้นเนี่ยมองไว้ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์
อันนี้เนี่ยจะมีผลมีอะไรไหมครับเพราะว่า
คนเองก็ตอนนี้เนี่ยพูดง่าย สี่จุดศูนย์ เนี่ย
การซื้อการขายการทำธุรกรรมต่างมันอยู่บนโลกออนไลน์กันมากขึ้น

แล้วก็ถึงกระทั่งมีอาชีพใหม่ๆนะบนโลก ออนไลน์เช่นอืม
จ้างกดไลค์เออ
ว่าที่ไปเจอที่โอ้โหเป็นชาวจีนมา

เออใช่ครับใช่ครับอันนี้มันก็เกิดอาชีพใหม่เนอะที่เราอาจจะไม่เคยเจอในยุค๒๐๓๐ปีที่ผ่านมา
ประเด็นที่คุยกันเนี่ยมากมายเลยในอเมริกาก็มีนะ

เพราะว่าอเมริกาบอกว่าโอ้ transaction เหล่านี้เนี่ยของอเมริกาเขาใหญ่มากขึ้น

เริ่มกระทบกับห้างสรรพสินค้า

เขาก็รู้สึกว่าการซื้อขายเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยแต่เดิมเนี่ยมีโปรไง
อ่า รัฐบาลทุกประเทศเนี่ยมีโปรอยากให้ธุรกิจในเชิงค้าขายออนไลน์เนี่ยมันเติบโต ใช่
บ้านเราผมคิดว่าก็เป็นเหมือนกัน แต่บ้านเราณปัจจุบันนี้เนี่ย
ปริมาณการซื้อขายผ่านออนไลน์ เมื่อเทียบกับเศรษฐกิจทั้งหมดเนี่ย ของประเทศยังเล็กครับ อืม
แต่รัฐบาลก็เล็งเห็นไงว่าถ้าผ่านไปห้าปีสิบปี โอ้มันโตแน่ โอ้มันโตแน่
ฉะนั้นเนี่ยนี่แหละคือช่องทางหนึ่งแหละ แล้วผมคิดว่าก็สนับสนุนนะครับอืม
เพราะว่าบางทีเนี่ยเราใช้บริการออนไลน์บางสิ่งบางอย่างเนี่ย ในแง่ของแอปพลิเคชัน เป็นของต่างประเทศ อืม ครับ
บางคนนี่โหลดแอปเนี่ยเสียตังค์นะ
ใช่ ฉะนั้นเนี่ยเม็ดเงินกำไรส่วนหนึ่งเนี่ย มันถูกส่งกลับไปที่บริษัทแม่ ครับ

ฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเก็บภาษีตรงนี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ คงไม่กระทบผู้บริโภคมากล่ะ
แต่ว่าสุดท้ายยังไงก็อาจจะต้องกระทบบ้างนิดหน่อย
ใช่ครับ แต่ว่าแนวทางก็คือว่าก็พยายามที่จะครอบคลุม
ในเรื่องของการทำธุรกรรมทางด้านออนไลน์เนี่ย
ไม่ใช่ว่าเอ๊ะเดี๋ยวบริษัทนู้นเก็บเดี๋ยวมีช่องทางเดี๋ยว อ่า อ่า
อันนี้ต้องเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในเรื่องของการเก็บของเรื่องภาษีนะครับ
ก็ตอบสนองโดยการอ่อนค่านะ

เพราะสักอาทิตย์ที่ผ่านมานี่ทองคำรู้สึกว่าจะ ย่อๆลงมาหน่อยนะ ใน อืม ใช่

นะที่เราอยู่เมืองไทยเนี่ยอยากจะลงทุนทองคำช่วงนี้ถือว่าเป็นจังหวะได้ไหมครับพี่นิดครับ
ก็ต้องบอกว่าทองคำเนี่ยโดยปกตินะ จะมาพร้อมกับความกังวล
ถ้าเราพูดถึงทองคำที่เป็นเงิน ยู เอส ดอลลาร์ในต่างประเทศนะที่เขา ซื้อขายกันเนี่ยครับ
คนที่ลงทุนในทองคำเนี่ยอาจจะดูแล้วซาดิสหน่อย ต้องการข่าวร้าย ส่วนใหญ่นะ เหรอ อ๋อครับ
เพราะว่าทองคำเนี่ยอะไรก็ตามที่เป็นข่าวร้าย ไม่ว่าในเชิงการเงิน เชิงการเมือง สงครามอย่างเงี้ยนะ จะชอบ ครับ สงคราม
ราคาทองคำเนี่ยเป็นแหล่งพักเงินไง ฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็ดูเหมือนอะไรก็ตามที่มันซาซา อืม
กังวลน้อยลง สบายใจมากขึ้นเนี่ยราคาทองคำก็จะไหลลง สบายใจมากขึ้น
ประกอบกับบ้านเราเนี่ยช่วงที่ผ่านมาเนี่ยบาทแข็ง นะครับหลายคนบอกว่าเอ้ยบาทแข็งก็ดีดิ อืม
เราซื้อทองคำได้ถูกลง อ่าอันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องคำนึงถึงเหมือนกัน ได้ถูกลง
แต่คนที่มีอยู่แล้ว ราคาลงเนี่ย อ่า อ่า เอออันนี้อาจจะไม่ค่อยชอบ
แต่สำหรับคนที่เมียงมองว่าเอออยากจะสะสมหน่อย ก็อาจจะทยอยรับได้
ก็ อาจทยอยรับได้เวลาราคาทองคำไหลลงมานะถูกไหมฮะ
นะครับ อันนี้ก็ ครบถ้วนนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจการลงทุนนะครับ
ขอกลับไปทางคุณคิงสวัสดีครับ

วันนี้ได้ทั้งคำแนะนำเรื่องของการลงทุนจับจังหวะดูเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยน